พลาดผู้ชายคนนี้ไปหาปลานะคะ
แล้วพลาดลื่นค่ะ
ขาเนี่ยไปเสียบเข้ากับโครงเหล็กของสะพานเก่า
ซึ่งมันพังอะนะคะเหล็ก
เนี่ยเสียบคาติดขา
ซึ่งจมอยู่ใต้น้ำค่ะคุณผู้ชม

แล้วเหล็กมันโผล่ขึ้นมา
แล้วเวลาน้ำขึ้นเนี่ยมันมองไม่เห็น

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้เลยนะคะ
ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตรงสะพาน

ผู้ชายอายุประมาณสี่สิบห้าปี
ถูกเหล็กซึ่งเป็นโครงสร้างสะพานเก่า
คือเสียบติดฝ่าเท้าขวาของเขาจน
เหล็กมันทะลุอะคุณนัทพงศ์แล้วมันก็คาฝ่าเท้าอยู่เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องรีบไปช่วยนะคะ
คือเท้าเขาติดกับเหล็กแล้วก็อยู่ในน้ำกู้ภัยต้องเอาอุปกรณ์ตัดถ่างเข้าไปช่วยเลยค่ะคือมันก็ไม่ง่ายนะเพราะมันไม่เห็นไงมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ใต้น้ำ
ก็ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมง
สามารถตัดเหล็กออกจากฝาเท้าได้สำเร็จ

นี่คือภาพเหตุการณ์ตอนที่เข้าไปช่วยนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอกับสามีเนี่ย
มาหาปลาในห้วยสวนจิกตรงนี้แหละ
แล้วสามีเนี่ยจะเดินข้ามมาเอาตะข่ายดักปลา

พลาดแล้วลื่นถลาย

มันเสียบทะลุฝ่าเท้าติดคาอยู่อะค่ะ

เมียไหมค่ะ สิขามาเอากลับบ้านสิขามา
กลับบ้าน ก็เลยมือเลื่อนค่ะ พอเลื่อนแล้วมันมันถืกเหล็ก มันถึงเล็กค่ะสะพานเก่าค่ะ สะพานเก่า ดีใจค่ะ โอ้โล่งใจ ขอบคุณ รู้สึกยังไงซอยเหลือได้แล้วตอนนี้
หลายขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณหลาย
เนี่ยค่ะก็ช่วยได้สำเร็จนะคะ

บาดเจ็บบอกว่าตรงนี้เนี่ยคือถ้าน้ำลดเนี่ยมันจะเห็นมันก็จะเห็นโขดหินแล้วก็จะเห็นเหล็กเส้นชิโดชิเดอยู่คือสะพานมันชำรุดไง
แล้วไม่ได้ซ่อมมันก็เป็นแบบนี้นะคะพอน้ำขึ้นมันมองไม่เห็นเลยอันนี้สิอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากให้ชาวบ้านที่มาหาปลาเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันดิฉันว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงต้องเข้าไปดูตรงนี้หน่อย นะคะเพราะว่าอันตรายจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะยังเห็นรอยที่ฝ่าเท้าขวาอยู่เลยนะคะครับ